สาวคนนี้ก็ชีวิตดีนะคะคุณ
นี่ก็คือนี่ก็คือยังไงจ๊ะจ๊ะขึ้นบ้านใหม่อีกแล้วก่อน
มีปัญหาใช่ไหมเรื่องของการขายบ้งขายบ้านไม่ได้

แล้วก็โอ้โหต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นที่พูดถึงของเหล่าโซเชียลอย่างมากเลย
สำหรับการหาบเงินหาบทองแล้วก็ของมงคลเข้าบ้านหลังใหม่ของเธอ
บันเทิงไทยรัฐก็ได้ไปเจอน้องจ๊ะมา
ก็สอบถามกันนิดนึงนะคะชาวเน็ตสงสัยเหลือเกิน
หาบเงินหาบทองเข้าบ้านกี่ล้านบาทกันจ๊ะ
สาวจ๊ะก็เปิดเผยแบบติดตลกบอกว่าโอ๊ยไม่เท่าไหร่หรอกก็แค่หลักแสนนะ
แต่ที่เห็นเยอะน่ะมันเป็นกระดาษอยู่ด้านล่างจ้า
ยามมาอยู่หน้าบ้านหมดแล้วนะคะเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวโจรจะมาขึ้นบ้านคุณจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าจริงแล้วในหาบเงินหาบทองนั้นนะคะ
มีกระดาษอยู่ข้างล่างแล้วเราก็เอาเงินไว้ข้างบนมันไม่ได้ถึงล้านค่ะ
หลักแสนค่ะไม่ใช่หลักล้าน จริงแล้วคือเรากระจาย
เพราะว่าทำให้ดูเหมือนเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่บ้านนี้เดี๋ยวเงินจะเข้าเยอะค่ะ
คือต้องบอกเลยว่า acting ของแม่คือต้องละครเวทีเท่านั้นนะคะ
เล่นใหญ่มากเล่นใหญ่จนจนเราเองอะเราก็ยังประคองแม่
เพราะว่าไม่ใช่ถือเคล็ดนะที่จ๊ะประคองแม่คือคิดว่าแม่หนักจริง
แต่พอเราเล่นกันเสร็จแล้วแม่บอกว่าเฮ้ยแม่ไม่ได้หนักจริงคือแบบเป็นเคสของโบราณ
อันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นเคล็ดลับนะคะใครจะทำตามก็ได้อะไรอย่างนี้
เป็นความเชื่อเวลาจะเข้าบ้านใหม่ให้หาบเงินหาบทอง
บอกว่าบ้านนี้จะได้นำเงินนำทองมาให้รวยอะไรอย่างนี้
อีกหนึ่งเรื่องไปดูเรื่องของรถหรูป้ายแดงค่ะ
บอกว่าไม่ต้องคิดว่ามาอวดรวยนะแต่ว่าจริงแล้วเป็นการเอารถสปอร์ตคันเก่าเนี่ยไปเทิร์น
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยให้ดูกันไปชัด
สีแดงป้ายทะเบียนป้ายแดงส่องกันเอาเองนะคุณผู้ชมนะ
ททแปดแปดห้าเก้ากรุงเทพมหานครนะคะ
เขาบอกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยป้ายทะเบียนก็เอ๊ะให้โชคกับคุณแม่กับแฟนคลับมาแล้วด้วยนะ
ไม่รู้ยังไงเหมือนกันทิ้งท้ายค่ะ
สาวจ๊ะก็โอดโอยให้บันเทิงไทยรัฐได้ฟังบอกว่าโอ้โหเนี่ยนะ
พิษจากโควิดสิบเก้าทำเอาเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้า
เธอถูกยกเลิกงานเกือบทั้งสองเดือนคุณค่ะหกสิบวัน

แล้วอย่างที่บอกว่าแบบเธอก็ซื้อบ้านไปใช่ไหมซื้อรถไป

ช่วงนี้คนในวงการบันเทิงก็เจอพิษแบบโควิดสิบเก้าเล่นงาน
ใช่นะคะไม่เป็นไรนะคะเราจะจับมือกันนะคะ